มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมมีคนบาดเจ็บถึงสองคนนะคะ
จากการที่ภรรยาขอเงินสามี สิบเอ็ด บาท แล้วไม่ได้ดั่งใจค่ะ

ตอนเย็นที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองสมุทรสงครามนะคะ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านางสาวสุกัญญาไม่พอใจสามีคือนายจีรศักดิ์ค่ะ
ที่ไม่ยอมให้แบงค์นะคะสิบเอ็ดบาทกับเธอเธอโกรธแบบนี้นะคะ
แล้วก็โกรธด้วยที่สามีเนี่ยเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำ
ก็เลยเอากันไกลแทงแขนนายจีรศักดิ์และยายของนายจีรศักดิ์เนี่ยนะคะ
นายจิรษักเนี่ยถูกแทงที่แขนซ้ายหนึ่งแผล
นางสาวลำไยที่เป็นยายก็ถูกแทงที่มือซ้ายอีกหนึ่งแผล
แผลนายจีรศักดิ์เนี่ยค่อนข้างลึกนะคะหมอบอกว่าต้องรักษาประมาณเดือนหนึ่ง
ซึ่งหลังจากทำแผลอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนายจิรศักดิ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จริงแล้วไม่เกี่ยวกับเหรียญหรือแบงค์
ตามรายงานตอนแรกเขาบอกว่าภรรยาต้องการเป็นแบงค์นะสิบเอ็ดบาท
แล้วไม่ได้ดั่งใจก็เลยโกรธนายจิรษักบอกจริงไม่เกี่ยวกับเหรียญเลย
ตอนนั้นเขากำลังโกนหนวดอยู่กระเป๋ากางเกงซ้ายเนี่ยมีแบงค์พันใบหนึ่ง
จะไปเอารถคืนกระเป๋าขวามีเหรียญอยู่สิบเอ็ดบาท
นางสาวสุกัญญาภรรยาเนี่ยเดินมาล้วงแบงค์พันธุ์
แบงค์พันธุ์แล้วคว่างทิ้งแล้วล้วงกระเป๋าขวาเอาเหรียญสิบเอ็ดบาทไป
หลังจากนั้นก็เกิดอาการคุ้มคลั่งค่ะคว้ากันไกลแทงแขนเขาจนเลือดสาด
ยังไม่จบยายเนี่ยจะเข้ามาช่วยก็คว้าขวดน้ำผึ้งจะตียาย
สุดท้ายยายเลยถูกแทงที่มือซ้ายไปด้วยค่ะ
นายจิรศักดิ์บอกว่าเขากับยายเนี่ยดูแลภรรยาอย่างดี
ไม่เคยให้ทำงานเลยนะเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
แต่สองสามปีหลังเนี่ยไปคบเพื่อนแล้วก็พากันไปมั่วสุมเสพยาบ้า
ทำให้เธอเนี่ยอาการหนักแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายก็คงไม่เอาเรื่องอะไร
อยากให้ตำรวจพาภรรยาไปบำบัดให้หายขาด
แต่ว่าจะไม่ขอกลับมาอยู่ร่วมกันอีกค่ะ
แต่ผมแค่อยากให้มันไปรักษาเฉย อืม แล้วจะกลับอยู่ด้วยกันไหมดูดูแล้วนะ ได้ไหมครับ ตั้งแต่เกิดเหตุเมื่อวานก็ยังไม่ได้ติดต่อกันเลย

ไม่ได้หลักผมไม่ได้ทำผมไม่ทำวิ่ง

ไป เริ่มไปดูยาเพื่อนอะไรอย่างนี้
นั่นแหละ แล้วก็ซวยผมเลย เขาเล่นเขาเล่นมานานยัง เนี่ยช่วงสองปี

สามีก็บอกไม่ขออยู่ร่วมกันอีกนะคะ

หลังจากเสร็จเรื่องราวก็กลับมาที่บ้าน
นะคะแต่ว่าครอบครัวเขาก็กลัวกันแล้วอะค่ะ
ก็ไม่มีใครต้อนรับแล้วเขากลัวก็ได้แต่ร้องไห้นะคะ
แต่ผู้สื่อข่าวบอกก็พูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
เธอก็พูดเพียงแค่ว่าอยากขอโทษแฟนกับยายที่ทำไป
เพราะว่า ควบคุม อารมณ์ไม่อยู่ค่ะมีอะไรอยากจะพูดไหม